ตอนนี้ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักนะคะ
เป็นเหตุการณ์ชายสี่คนรุมผู้ชายหนึ่งคนน่วมเลยนะ
ชาวบ้านมาห้ามก็ไม่ฟังไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้นะคะเนี่ยค่ะชายเสื้อแดงลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วนะ
ลงมาลักษณะเหมือนจะเคลียร์อะไรกันสักอย่างเนี่ยสุดท้ายก็มารุมกันแบบนี้ค่ะ
สี่รุ่มหนึ่งผู้ชายคนที่ใส่เสื้อแขนยาวสีดำค่ะ ถูกรุมอยู่คนเดียวค่ะแบบนี้ ค่ะ
ชาวบ้านก็มาห้ามก็ไม่ฟังนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยเราไปตรวจสอบก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ในซอยแพร่กษาสองจังหวัดสมุทรปราการหลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปนะฮะ
ชาวเน็ตก็วิพักษ์วิจารณ์คือส่วนใหญ่ก็บอกว่าแหมพอมาหลายคนนะทำเป็นเก่งนะ
คนเดียวเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะกล้าแบบนี้ พวกนิยมแบบหมาหมู่หากคนเดียวก็คงไม่กล้าแบบนี้ค่ะ
แนะนำให้คนเจ็บเนี่ยแจ้งความนะคะ ผู้บาดเจ็บเนี่ยเราไปสอบถามอาการ
ก็ฟกช้ำดำเขียวตามร่างกายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ